คุณผู้ชมครับมาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งระทึกเหมือนกันครับ
คณะทอดกระถิ่นเจอช้างป่าตกมันเขาขวางถนนกันอยู่สองตัวด้วยนะ
เหมือนกำลังจะต่อสู้กันด้วยทีนี้ก็ต้องจอดรถ
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยจุดพลุไล่จนช้างป่าเนี่ย
เข้าไปในป่าอีกครั้งหนึ่งไปดูเหตุการณ์นี้ถ่ายคลิปไว้ได้นะครับ

นี่เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่มาจุดพลุจุดประทัดไล่นะ
บอกเข้าไปเข้าไปลูกมาทะเลาะกันอะไรตรงนี้นะเออนะครับ
นี่แหละฮะเหตุการณ์ที่ช้างสองตัวขวางถนน
ขณะที่สมาคมวิทยุสมัครเล่นจังหวัดประจวบคิริคัน
ได้นำคณะเดินทางไปร่วมทอดกระถิ่นที่สำนักป่าเฉลิมพรป่าละอู

โดยมีคารวาลรถยนต์กว่า สามสิบ คันที่ต้องแล่นผ่านเส้นทางถนนหนองพลับป่าละอู
ระหว่างทางเจอช้างทั้งสองตัวขวางถนนอยู่
ก่อนถึงด่านตรวจผู้ไซประมาณหนึ่งกิโลเมตร
โดยกำลังเดินเอาหัวดันกันไปมาสองตัวนี้นะทำให้รถทุกคันต้องจอดติดยาว
เพราะไม่มีใครกล้าขับไปไหนมาไหนยังไงนะฮะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ของหน่วยพิทักษ์อุทยานห้วยป่าเหล่า
ร่วมกับทหารจุดพลุไล่หลายนัดใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีช้างทั้งสองตัว
จึงถอยล่าเข้าไปที่ป่าละเมาะก่อนจะถอยล่านี่เขาก็วิ่งเข้าหารถก่อนนะฮะ
แต่ท้ายที่สุดสองตัวเข้าป่าไปนะครับ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานหัวหน้ามานะเพิ่มภูมิเปิดเผยนะครับว่า
ได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังความปลอดภัยจากการใช้เส้นทางของประชาชนและนักท่องเที่ยว
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็เฝ้าระวังความปลอดภัยของช้างป่าเขาด้วยเนี่ย
เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นเส้นทางทางธรรมชาติเนี่ยนะครับ
จากขณะนี้เข้าสู่ช่วงปลายฝนต้นหนาว
ช้างป่าบางตัวจะมีลักษณะดุร้ายจากอาการตกมัน
มีพฤติกรรมออกหากินบนถนน
สำหรับผู้ใช้เส้นทางขอให้ระมัดระวังการใช้ความเร็ว
และปฏิบัติตามป้ายเตือนอย่างเคร่งครัด
โดยเฉพาะเรื่องของการห้ามบีบแตร
ห้ามนำอาหารไปกองให้ช้างกินริมถนน
และไม่ลงจากรถไปถ่ายภาพช้างอย่างเด็ดขาด

แจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีให้เขามาจัดการให้เขามาดูแลนะครับ
ค่ะโอ้โหอย่างนี้คณะกฐินนี่ก็อกสั่นขวัญแขวนเหมือนกันเนาะ

ได้เห็นช้างได้เห็นสัตว์ใหญ่แบบนี้นะครับ